เมื่อวานนี้ข่าวใหญ่ที่สุดนะครับแน่นอนครับ
เป็นกรณีที่รถไฟชนกับรถบัตรกระถิ่นนะครับ
ซึ่งวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั้นลงพาดหัวไว้เป็นหน้าหนึ่ง
แบบที่น้องปุ้ยกำลังถือให้คุณผู้ชมดูอยู่นี่แหละนะฮะ ครับ
น้องปุ้ยว่า ไงครับ ม้า เหล็กซัดรถบัสทัวร์กฐิน
สิบแปดศพเละดับสยองนะคะอีกสามกิโลเมตรเท่านั้นจะถึงวัดที่
ท่านเหล่านั้นจะไปทอดกระถิ่นกันแล้วอะค่ะ แต่ก็ไปไม่ถึงเนอะ ครับ
ทันทีที่เกิดเหตุพวกเราคุยกันว่ามันต้องชนแรงขนาดไหน
ถึงมีผู้เสียชีวิตมากขนาดนี้ ทำให้เราต้องไปดูนะครับเหตุการณ์
แล้วก็ได้พบว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ วินาทีที่มันชนกัน
มันแรงขนาดนี้ล่ะครับ
คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณทางข้ามทางรถไฟสถานีชุมทาง คลองแขวงกลั่น
จังหวัดฉะเชิงเซาครับที่บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุเอาไว้ได้
คุณผู้ชมจะเห็นว่ารถบัสของคณะกระถิ่นเนี่ยขับมาด้วยความเร็วไม่มากนัก
และเป็นคณะกฐินของหนุ่มสาวโรงงานมาจากสมุทรปราการจะไปทอดกฐินที่วัดบางปลานัก
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
แต่พอมาถึงทางข้ามทางรถไฟครับรถบัสไม่ได้หยุดรอ
แต่ได้เร่งเครื่องข้ามทางรถไฟไป
จากนั้นไม่กี่วินาทีครับรถไฟบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่แล่นผ่านมา
แล้วชนเข้ากับส่วนหัวของรถบัสช่วงที่นั่งคนขับ
จนรถบัสหมุนจากนั้นก็พลิกลงข้างทาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณแปดนาฬิกาของเช้าเมื่อวานนี้ครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากสถานีชุมทางคลองแขวงกลั่นราวห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
และอยู่ห่างจากวัดจะไปถึงอยู่แล้วล่ะครับ
จะได้ทอดกระถิ่นกันอยู่แล้วไม่ถึงสี่กิโลเมตรครับ
หลังเกิดเหตุกู้ภัยจากหลายหน่วยงานในพื้นที่และต่างพื้นที่
ได้ยินวิทยุสื่อสารรีบมากันครับ
ชาวบ้านจุดใกล้เคียงนะครับก็เข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
แต่พอไปถึงทำอะไรไม่ถูกครับ

เนื่องจากบริเวณโดยรอบจุดเกิดเหตุมีร่างของผู้เสียชีวิตขออภัยนะครับ
บางร่างกระเด็นออกมากระจายอยู่ทั่วบริเวณครับ
ไม่ว่าจะเป็นบนรางรถไฟ ในพงหญ้าข้างทาง
บางร่างกายถูกฉีกขาดครับ
แล้วมีข้าวของตกกระจัดกระจายเกลื่อนทั่วบริเวณ
รวมไปถึงต้นกระถิ่นที่จะนำไปทอดที่วัด
และยังมีเงินทำบุญติดอยู่นะฮะหล่นกองอยู่ที่พื้นด้วย
แต่ละคนที่รอดชีวิตส่วนใหญ่มีบาดแผลตามเนื้อตัว
และยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภายหลังที่มีการเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สรุปมีผู้เสียชีวิตสิบเจ็ดคนนะฮะ

ส่วนผู้บาดเจ็บมีทั้งหมดสี่สิบสองคนทีเดียว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุครับ
คุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เป็นคนแรก

ลุงตึงนี่ชื่อจริงว่าคุณสนอสุขสำอางอายุหกสิบปี
นั่งอยู่ในร้านค้าห่างจากจุดเกิดเหตุ
แค่แปดสิบเมตรเท่านั้นเล่าให้ฟังบอกว่า

แล้วก็ได้ยินเสียงรถบัสขับผ่านหน้าร้านไป
รถนั้นน่ะได้ยินเปิดเพลงแดนเสียงดังลั่นเลย
ลุงยังมองตามไปเลยว่าทำไมเปิดเพลงดังกันจัง
จังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงหวูดรถไฟถี่ขึ้นถี่ขึ้นหลายครั้งติดต่อกันครับ
ตอนนั้นใจคอไม่ดีเลยคิดว่ารถบัสขับไปแบบนี้เดี๋ยวโดนแน่
ไม่ถึงนาทีครับเป็นแบบที่คุณลุงเล่าจริงๆฮะ เพราะว่าฉันนั่งอยู่หน้าบ้านนะแล้วรถวิ่งมาวิ่งมาปุ๊บมามาผ่านตรงนี้
ด้วยความเคารพญาติของผู้เสียชีวิตนะคะเราแสดงความเสียใจด้วย
แต่ว่ามุมหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องถอดบทเรียนไว้
เป็นอุทาหรณ์ไว้เป็นบทเรียนกันด้วยนะคะเรา
มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้านในจุด
เกิดเหตุอีกหลายต่อหลายคนที่เขาก็เห็นเหตุการณ์
แล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าอุบัติเหตุที่น่ากลัวมากครั้งนี้
สันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดมาจากสามประเด็นหลัก

ประเด็นแรกรถบัตรที่ไปประสบเหตุคันนี้
อาจจะเปิดเพลงเสียงดังเกินไป
จนคนขับไม่ได้ยินเสียงหวุดรถไฟ
ถึงบอกว่าขับรถท่านอย่าเปิดเพลงเสียงดัง
เพราะว่าใครบีบแตรหรือว่าเกิดอะไรขึ้นท่านจะไม่ได้ยินเสียง

ชาวบ้านเชื่อว่าคนขับเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกต
ว่าตรงนี้ไม่มีที่กั้นรถไฟ
ไม่มีที่กั้นรถไฟเรื่องนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงแล้ว

สาเหตุที่สามตรงนี้สัญญาณไฟเตือนให้ระวังรถไฟไม่ทำงาน

ก็เลยทำให้คนขับไม่ได้ทันระวัง
ในที่สุดกลายเป็นว่าขับรถไป
แล้วเกิดรถไฟม้าเหล็กชนเข้าอย่างจัง

แต่ที่สลดมากไปกว่านั้นค่ะ
คือหลังเกิดอุบัติเหตุ
คนข้างในรถเนี่ยพากันกรีดร้องระงมเลยนะคะ

ยกมือขอความช่วยเหลือชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ก็เห็นคนปีนออกมาจากกระจกที่แตก

อยากเข้าไปช่วยแต่มันไม่กล้า

คือศพที่เห็นอยู่ท้ายรถหลายศพ
คือชาวบ้านแถวนี้เขาดึงลงมา
เพื่อจะเข้าไปช่วยคนเจ็บในรถออกมาครับ
ช่วงที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราสามคน

พยายามตรวจสอบให้ตลอดเวลา
แล้วก็จังหวะที่กู้ภัย
กู้ร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถเนี่ยคุณผู้ชม
ก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เข้ามาช่วยลำเลียงศพออกจากจุดเกิดเหตุ
ซึ่งการทำงานของกู้ภัยเนี่ย

เพราะว่าหลายศพที่ติดค้างอยู่ในซากรถเนี่ย

ช่วงแปดโมงเศษของเมื่อวาน
ฝนตกลงมาด้วยฝนเทลงมาด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยลำเลียงศพออกมา
เรียงกันในบริเวณเต็นต์ริมทางรถไฟ
เพื่อหลบฝนเพื่อหนีฝนแบบนี้นะคะ
แล้วก็ทยอยเคลื่อนย้ายไปสุสานสมาคมสงเคราะห์

รอให้ญาติมาติดต่อรับศพไป
ประกอบบำเพ็ญกุศลตามศาสนาค่ะ
จริงเมื่อวานนะคุณหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะฮะ
เขาเป็นดีเจที่เปิดเพลงอยู่บนรถบัตรคันนี้ด้วย
ซึ่งได้รับการว่าจ้างไปเหมากับรถบัตรคันนี้ไป

เขาบอกว่าเสียใจมากลูกกำลังมีอนาคต

จะเป็นการนั่งทานข้าวกันมื้อสุดท้าย
แล้วลูกก็บอกว่ารับจ้างไปเปิดเพลงบนรถกระถิ่นคันนี้

ลูกเสียชีวิตกับคนบนรถทั้งหมดเลย

ในสิบเจ็ดสิบแปดศพที่ถูกลำเลียงออกมานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง

ส่วนการยกรถบัตรออกจากทางรถไฟเมื่อวานนี้นะคะ
เพื่อเปิดให้รถทั่วไปเขาสามารถที่จะเดินรถได้
ก็ต้องใช้วิธีการคือเอาเครนมายกค่ะ
สุดท้ายสามารถเปิดใช้เส้นทางได้ตามปกตินะคะ
เหตุการณ์เกิดสักประมาณแปดโมงบ่ายสองเสร็จนะคะ
ถึงจะสามารถยกรถบัตรซากรถบัตรออกมาได้
ใช้เวลาหกชั่วโมงนะคะเจ้าหน้าที่ทำงานตรงนี้นะคะ

คุณผู้ชมเป็นเส้นทางลักผ่าน
เส้นทางลักผ่านหมายถึงอะไร
หมายถึงไม่ใช่เส้นทางหลักในการสัญจร
จึงทำให้จุดนี้ไม่มีการติดตั้งไม้กั้นรถไฟ
มีเพียงสัญญาณไฟเตือนเท่านั้น
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะการรถไฟแห่งประเทศไทย
ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าที่ไม่ติดตั้งไม้กั้นเนี่ย
เพราะสถานีมันไม่ใช่สถานีโดยสาร
ไม่ได้ระบุว่าจะต้องมีไม้กั้นเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ติด
เนื่องจากถนนที่ผ่านไม่ใช่เส้นทางสัญจรหลัก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือมีแค่ป้ายบอกเตือน

เรื่องของไม้กั้นเพราะเริ่มมีชาวบ้าน

และที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งด้วย

จะเคียงข่าวให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง
หนึ่งในผู้รอดชีวิตอยากฟังไหมครับ
ว่าเขาเล่าว่ายังไงวินาทีที่เขาเห็นรถไฟมาจังเนี่ย
เขาบอกว่าขณะรถแล่นข้ามรางรถไฟ
ได้ยินแต่เสียงหวูดดังสนั่นมาจากฝั่งซ้ายของรถ ครับ
หันไปมองเห็นหัวรถจักรพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว
และชนด้านท้ายรถบัสจนหมุนคว้างพลิกคว่ำ
หลังเกิดเหตุนะครับก็พบว่าเพื่อนเนี่ยกระเด็นออกไป

คนขับรถไฟเขาก็บอกเหมือนกันว่า
เขาพยายามแล้วใช้ทุกเบรกที่เขามีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แต่ระยะเบรกกับระยะที่เห็น รถบัสมันไม่พอดีกันนี่ไง

คือถ้าไกลกว่านี้เขาบอกว่า
ศักยภาพของหัวรถจักรมันเบรกทัน
แต่ตอนนี้ตอนที่เห็นแล้วเนี่ยใช้ทุกเบรกแล้วครับ

เบรกไม่ทัน อีกประเด็นครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
พนักงานสอบสวนตอนนี้ต้องสอบให้ละเอียด
ว่าตกลงใครประมาท ใครผิดกันแน่
คือทั้งหมดเนี่ยมองตามภาพวงจรปิดที่ตำรวจพูดนะครับ

พยายามเร่งเครื่องให้ผ่านทางในระยะกระชั้นชิด
ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น
แต่คนขับรถบัสก็เสียชีวิตแล้วไปแล้ว

อีกอันหนึ่ง คุณผู้ชมอาจจะมองไปที่รถบัส
แล้วขับเร็วขับอะไรผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า
ตรวจสอบแล้วผลการตรวจสอบรถบัสโดยสารคันเกิดเหตุ
เป็นรถของห้างหุ้นส่วนจำกัด

วันนั้นแหละครับความเร็ว สี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แล้วไม่พบว่าชั่วโมงการทำงานของคนขับเนี่ยเกิน
อันนี้ผมมาเคียงข่าวให้หลายคนจะได้คลายความสงสัยลง

ของจุดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการลักษณะคือถนนเสร็จปุ๊บ
มันจะเป็นเนินขึ้นไปกว่าคนขับรถจะเห็น
อันนี้ทางด้านของตำรวจเขาชี้แจงมาว่า
ลักษณะของการเป็นเนินเนี่ยกว่าคนขับรถจะเห็น
ต้องขึ้นไปจุดสูงสุดของเนินซึ่งบนลางแล้ว
ถึงจะเห็นว่ารถไฟวิ่งมาประกอบกับข้างมันมีพงหญ้าอยู่
แล้วความเร็วของรถตอนที่จะข้ามเนินมันต้องชะลอตัวเองด้วยไง

กว่าจะเห็นก็คือมาแล้วประกอบกับมีพงหญ้าด้วย
ก็มองไม่เห็นเข้าไปใหญ่แล้วเพลงก็เปิดเสียงดังอีก

แล้วสุดท้ายรถไฟก็ชนเข้าบริเวณจุดเห็นไหมคะ
ด้านหลังเนี่ยหลายคนสงสัยว่าทำไม
คนที่เป็นผู้โดยสารข้างในกระเด็นออกมาจากรถเยอะเห็นไหมคะ

พอหมุนเสร็จปุ๊บแรงเหวี่ยงมีแรงเหวี่ยงมีปุ๊บ
คนก็กระเด็นออกมาแล้วก็มาเสียชีวิต
ส่วนใหญ่กลุ่มที่เสียชีวิตคือกลุ่มที่เขายืนเต้นอยู่ข้างหลังรถ
แล้วก็เหวี่ยงแล้วรถมันฉีกก็เลยกระเด็นออกมา
แล้วก็ถูกกระแทกแล้วก็ร่างกายนั้นบางทีก็แหลกไปด้วยเหมือนกัน

เรื่องประเด็นของบนรถเปิดเพลงเสียงดังอันนั้นก็เป็นความประมาท
ทางลักผ่านการรถไฟก็ชี้แจงบอกว่า
ฉันก็ไม่ได้เอาอะไรมากั้นเพราะว่ามันเป็นทางลักผ่าน
เอายังไงกันดีครับจะให้เหตุการณ์แบบนี้
มันเกิดขึ้นต่อไปต่อไปต่อไปอีกหรือเปล่า
ผมตั้งคำถามดังต่อสังคมว่าจะแก้ปัญหายังไง
ทุกคนมีเหตุผลรองรับการตัดสินใจการดำเนินการด้วยกันทั้งนั้น
แต่ชีวิตคนคนไทยทั้งนั้นแหละครับ ค่ะ
แต่กรณีนี้มีแรงงานสัญชาติเพื่อนบ้านด้วย นะครับที่เสียชีวิตไป ค่ะ

จุดลักผ่านอย่างนี้ทั่วประเทศมีเยอะเป็นพันหมื่นแห่ง
ช่วยกันนะช่วยกันถอดบทเรียนครั้งนี้นะคะ
อยากให้เป็นอุบัติเหตุใหญ่โศกนาฏกรรมครั้งสุดท้ายนะคะ

เนื่องจากเหตุการณ์นี้แหละคุณผู้ชมอย่างที่เราทราบกันดีว่า
คณะกระถิ่นนี้เขาจะเอาเงินทำบุญไปทอดกระถิ่นที่วัด
แต่สุดท้ายพวกเขาไปไม่ถึงวัด
แล้วเงินมันตกเกลื่อนกระจัดกระจายเป็นเงินลักษณะของการเสียบไม้และปักบนต้นกระถิ่น
ทีนี้ก็เลยมีลุงคนนี้ซึ่งนักข่าวไปเห็นแต่ยังไม่ทันถามชื่อเพราะมันชุนละมุน
อยากจะทำตามความตั้งใจของคนเจ็บและเสียชีวิตแล้วคณะกฐินคือเดินเก็บต้นกฐิน
เดี๋ยวลุงจะเอาต้นกระถิ่นทั้งหมดนี้ไปทำบุญให้นะ ลูกเอ้ยเหลือแค่นี้เลย
เพราะทุกคนอยากทำบุญใช่ไหมเดี๋ยวจัดการให้
ผู้ชายคนนี้เดินเก็บเงินจากต้นกระถินที่มัน หล่น ข้างราง รถไฟ เดินไปเรื่อยไปเรื่อยก็มัน เสียบ ไม้มันหล่นอยู่นี่ แล้วคนที่เขาเจ็บและเสียชีวิตเขาไม่มีโอกาสไปทอด กฐินแล้ว เก็บมาครับตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์มันเริ่มคลี่คลาย ให้ออกมาก่อนก็ได้พี่ เพราะต้า ชิ้น ส่วนคน มันเยอะไงอ๋อพี่พี่รอรับกฐินอยู่
ลุงสั้นเพราะมันชุนละมุนแล้วก็ไม่ทันได้ถามชื่อนะฮะคุณลุงก็บอกว่าเป็นคนของวัดบางปลา นะฮะที่กำลังรอรับกระถิ่นจากคณะนี้อยู่
เป็นคนจากวัดนั้นน่ะเขารอคณะนี้อยู่แล้วพอรู้ว่าคณะนี้ไปไม่ถึงวัด
ก็เลยออกมาจากวัดพอรู้ข่าวรีบมาเลยรีบมา
จากนั้นเห็นแล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เสียใจ
พยายามเดินเก็บเงินจากต้นกระถิ่นรวบรวมให้ได้ทั้งหมด
ตามที่ทางด้านของกลุ่มคณะกฐินเนี่ยเขาตั้งเจตนารมณ์เอาไว้ว่าจะไปทำบุญ
และเสียชีวิตจากคณะกระถิ่นกลุ่มนี้ทั้งหมด
คุณผู้ชมไปฟังบรรยากาศช่วงนี้นักข่าวถ่ายมาได้สั้น
แล้วก็ไม่ทันถามชื่อนะฮะไปฟังครับ
พี่เดี๋ยวถ่ายหน่อย

เราก็ยังไม่กล้าเคลียร์ ให้ออกมาก่อนก็ได้พี่ เพราะซาก ชิ้นส่วนคนมันเยอะไง ใช่ไหม เหรอ อ๋อพี่

เขาแจ้งมาเยอะไหมครับแจ้งคนมาเยอะไหม

จะเดินทางไปไหนกัน ไปวัดบางปะนา
เราอ่านข่าวนี้นะเราก็สะเทือนใจคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบกันดีว่าอีกสามกิโลคณะกระถิ่นคณะนี้
จะเดินทางไปถึงวัดบางปลานักนะฮะ
ซึ่งคุณลุงเองก็เป็นเจ้าที่ของวัดกำลังรอรับคณะกระถิ่นอยู่
แต่ก็โชคร้ายไปไม่ถึงเกิดเหตุสลดเสียก่อนนะครับ
สุดท้ายแล้วเราสามคนทีมข่าวไทยรัฐทีวีและคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะ
ขอแสดงความเสียใจกับคณะกระถิ่นคณะนี้

มีอีกหลายคนที่บาดเจ็บแล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ยังไงก็อนุโมทนาบุญจากเงินเหล่านั้น
ตอนนี้ไปถึงวัดบางประนัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

หัวใจคุณลุงเมื่อกี้หันมามองหน้ากับปุ้ยนะ
ทราบซึ้งแล้วก็มันก็เสียใจไปด้วยคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะ
ไปถึงที่ที่เขาอยากจะให้ไปถึง